สาวตัดนิ้วพิสูจน์รักแท้ยอมทุกอย่างแม้โดนซ้อม
โอ้โหจะรักอะไรขนาดนั้น
คุณเคยพิสูจน์รักแท้ด้วยวิธีไหนครับ
โอ้โหคุณเคยพิสูจน์รักแท้ด้วยวิธีไหน

ตำรวจบางเลนนะครับพา

หวงซ้อมใบหน้าบวมปูด

ตัดนิ้วตัวเองคุณผู้ชมกู้ภัยพาส่งโรงพยาบาลครับ
แล้วอายุแค่สิบหกน้ำแข็ง

หกเอง เนี่ยกลายเป็นคน สิบหกแต่มีสามีแล้วเหรอ
นั่นแหละอันนี้เป็นเรื่องของหัวใจไม่เป็นไร

นะฮะเอ้าตำรวจสพบังเลนนะ
แล้วก็อาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
เข้าตรวจสอบห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สอง
ตำบลนาราพิรมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนทะเลาะกันในห้องดังกล่าว
ไปพบนางสาวการสินีเธออายุสิบหก
นั่งอยู่ในห้องใบหน้าเขียวช้ำ
ตาซ้ายบวมปูดนิ้วนางมือขวาฉีกขาดไปสองข้อ
โอ้โหน้ำแข็งวัดเลย

มีพลาสเตอร์ยาพันอยู่ส่วนนิ้วก้อยมือขวา
ห่อด้วยกระดาษเลือดท่วมฮะ
หลังจากเธอใช้มีดตัดนิ้วตัวเอง
เพื่อพิสูจน์ความจริงใจพิสูจน์รักแท้
ให้สามีเชื่อใจเลิกหึงหวงฉันสักทีได้ไหม
เนื่องจากถูกสามีทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด

นี่แหละจากนั้นเธอเอานิ้วใส่ถุงแช่น้ำแข็ง
แล้วเอาไปให้เจ้าหน้าที่แต่ปล่อยไว้นานเกินไปครับต่อไม่ได้แล้ว
คือตัดนิ้วตั้งแต่กลางคืนนะครับแล้วเอาไปให้เจ้าหน้าที่ช่วยตอนบ่ายสามโมงครึ่งของอีกวัน
แล้วพี่เบิร์ดคิดดูสิจากกลางคืนจนถึงบ่ายสาม

โอ้เจ้าหน้าที่ พาตัวส่งโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นเลยฮะนะครับ เออ
อำเภอนครชัยศรีระหว่างทางนางสาวการซีนีโทรศัพท์คุยกับแม่
ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่ หนูถูกซ้อมอีกแล้วครับ
ภรรยา ทำร้าย ร่างกายกันเด็กหญิงหนึ่งราย หนูไม่ ซ้อมอีก แล้วแม่ นาราพิรมลำพยาจากรถยนต์ไม่เอา แล้ว หนูไม่เอาแล้ว นาราหนึ่งจากรถยนต์บางเลน ตอนนี้หนูกำลังไปโรงพยาบาล
ไม่ซ้ำเติมน้องนะ ไม่ซ้ำเติมน้อง ครับ
ผมบอกแล้วมันเรื่องของหัวใจเด็กวัยรุ่น
แต่รู้ไว้นะนะ ว่าไม่มีใครรักเรา เท่าพ่อกับแม่ ค่ะ
ถึงวันที่เราทุกข์ คิดถึงครั้งแรก แวบแรกใครอะ
แม่ นี่แหละฮะ ใช่

ตำรวจสพบังเลนนำตัวนายทองพลุคำยาสามีของผู้บาดเจ็บอายุ ยี่สิบ
ที่อยู่ในห้องพักไปสอบสวนตรวจปัสสาวะไม่ต้องสืบ
ม่วง ยอมรับว่าเสพยาบ้าเข้าไปก็ถูกดำเนินคดี อืม
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าทั้งสองคนเนี่ย
ทะเลาะและทำร้ายร่างกายกันอยู่บ่อย
เพราะสามีหึงหวงภรรยาส่วนครั้งนี้ทะเลาะกันตั้งแต่หัวค่ำ
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยจนฝ่ายภรรยาตัดนิ้วตัวเองพิสูจน์รักแท้
ทะเลาะกันอีกรอบช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม
นางสาวการซีนีถูกซ้อมจนสภาพอย่างที่ผมบรรยายไปฮะ
ย้ำอีกทีนะนะครับ
บางทีความรักนะลูกนะหลานนะ

อย่ารักด้วยหัวใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้น

ความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน
ไม่ใช่ความอดทนของคนคนเดียว
ดังนั้นน้องไม่จำเป็นต้องทนให้เขามาทำร้ายเรา
แล้วไม่จำเป็นต้องพิสูจน์รักแท้ด้วยวิธีการแบบนี้นะ อืม